ทีนี้ใครที่ไม่เคยอยู่ในสถานการณ์หม้อแปลงระเบิด
แล้วได้ยินแต่แบบหม้อแปลงระเบิดหม้อแปลงระเบิด

โอ้โหบึ้มไฟพุ่งไฟไหม้

ถอยถอยถอย ระวังรถระวังรถ
กูย่าน ไม่ฝันนั่นมาก
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นประกายไฟพุ่งมาแบบนี้ไม่ใช่พลุนะคะ
ไม่ได้ฉลองงานไหนแต่นี่คือหม้อแปลงระเบิดค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไฟมันก็ไหม้
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมรถดับเพลิงเขามารออยู่แล้วไง
แล้วก็เลยเข้าไปตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ใช้น้ำยาเคมีฉีดดับไฟ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักช่วงเที่ยงคืนกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะคะ
จุดตรงนี้คือริมถนนสายเสรภูมิคำพลสูงที่ร้อยเอ็ดค่ะ
คือชาวบ้านคนแรกเลยนะที่เขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มามาใกล้กับตรงนี้
แล้วเห็นว่าเฮ้ยมันมีเหมือนกับแบบเป็นเปลวไฟลุกที่หม้อแปลง

แปลงจะเริ่มมีไฟลุกได้ยังไงก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็รีบมาค่ะเพราะว่ากลัวเหมือนกัน
ว่าไฟจะมาลุกแล้วก็ติดบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่มาจอดรออยู่แล้วถ่ายคลิปกันอยู่
หลังจากนั้นเสียงบึ้มแล้วก็ประกายไฟไฟพุ่งมา
โอ้โหเป็นไฟลูกใหญ่มากเลยนะ
หลังจากที่หม้อแปลงระเบิดเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ

ไฟดับทั้งแถบนั่นแหละหมู่บ้านดงประเสริฐค่ะ

ใช้เวลาซ่อมประมาณชั่วโมงนึงนะคะ
ถึงจะสามารถกลับมาจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกตินะคะ